พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สภ.ย่อยมขอนแก่นกันหน่อยนะคะ
เพราะว่ามีพ่อคนนึงค่ะทนไม่ได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดว่าลูกชายเนี่ยถูกกลุ่มวัยรุ่น
ไม่รู้ว่าเป็นใครนะถือปืนลงมาข่มขู่คือขับกระบะตีขนาบกับมอเตอร์ไซค์
ปืนลงมาข่มขู่แล้วก็รุมทำร้ายร่างกายลูกชายค่ะ
ก็เลยต้องเอาคลิปเนี้ยมาแจ้งความถ้าดูจากคลิปกล้องวงจรปิดนะคะ
จะเห็นว่ากลุ่มของคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยเขามากันสามคนมอเตอร์ไซค์สองคัน
ส่วนกลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยขับกระบะแต่งซิ่งมาสองคัน
ขับดักหน้าแล้วก็ประกบข้างรถจักรยานยนต์แล้วก็ได้คุณผู้ชมเห็นไหม
ที่เขาเดินถืออยู่นั่นน่ะคือกลุ่มคนเสื้อสีแดงเนี่ยนะคะเขาถือปืนลงมาด้วย
แล้วก็เนี่ยจังหวะนี้คือจังหวะมารุมมาตุ้มรุมทำร้ายกันอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อแล้ว
กลุ่มคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยชื่อว่านายพิชิตชัยนะคะเขามากับเพื่อนอีกสองคน
เหตุการณ์คือผู้ชายที่ใส่เสื้อสีแดงลงจากรถมาพร้อมปืนเป็นปืนพกสั้น
ล็อกคอนายพิชิตชัยลักษณะคล้ายหาเรื่องแล้วเพื่อนที่เหลือเนี่ยก็เดินลงมาจากรถ
แล้วก็มารุมทำร้ายกันมีคนที่สวมเสื้อสีขาวถือไม้มารุมทำร้ายด้วย
ซึ่งนายพิชิตชัยก็พยายามดิ้นสู้ค่ะสุดท้ายดิ้นหลุดเดี๋ยวคุณผู้ชมดูจังหวะนี้เนี่ย
กันอยู่เห็นไหมมีฟาดด้วยเขาดิ้นหลุดแล้วเขาก็เลยวิ่งหนีเข้ามาในร้านสะดวกซื้อ
กลุ่มคนที่ทำร้ายเนี่ยก็ไม่ได้ตามเข้ามาก็ขับกระบะหนีออกไป
นายภูวิสิตเพียชินพ่อของนายพิชิตชัยคนเจ็บ
เห็นภาพแล้วก็เลยรีบเอาหลักฐานเนี่ยมาแจ้งความนะคะ
กับตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองขอนแก่นให้ตำรวจติดตามตัวมาให้
นายพิชิตชัยบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตีหนึ่ง
สิงหาคมเขากำลังถอยมอเตอร์ไซค์
ออกจากลานจอดร้านอาหารหลังมขอนแก่น
แล้วอยู่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยก็โยนขวดแก๊สมาที่เขาหนึ่งขวด
เขาก็เห็นท่าไม่ดีแล้วก็เลยรีบขี่หนี
เพื่อนก็นั่งซ้อนท้ายมาด้วยแล้วเพื่อนอีกคนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา
แต่สุดท้ายคู่กรณีก็ขับกระบะแต่งซิ่งตามมาด้วยค่ะ
แล้วก็มาดักอยู่ตรงหน้าร้านค้าสะดวกซื้อนี่แหละค่ะ
เขาบอกเขาไม่รู้เลยนะว่ากลุ่มนี้เป็นใครแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
แต่เขาก็เอาแต่บอกว่าผมไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องผมไม่เกี่ยวอะไรเลย
แต่ว่ากลุ่มคนที่มารุมทำร้ายเขาก็ยังเดินมาล็อกคอเขา

พ่อของนายพิชิตชัยบอกกับผู้สื่อข่าวนะคะว่า
เหตุการณ์นี้ถือว่ามันรุนแรงแล้วก็ร้ายแรงมาก
เพราะกลุ่มวัยรุ่นนอกจากรุมทำร้ายเอาไม้ฟาด
ยังถือปืนข่มขู่ด้วยนี่คือไม่เกรงกลัวกฎหมายกันเลย
เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยนำกลุ่มคนนี้มาดำเนินคดีให้ถึงให้ได้เร็วที่สุดนะคะ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนรับแจ้งความไว้แล้ว
แล้วก็ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว
กำลังจะตรวจสอบทั้งวงจรปิดร้านค้าสะดวกซื้อ

จะได้ตามตัวกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มาดำเนินคดีค่ะ